อย่างคนบันเทิงของเราอีกหนึ่งคนค่ะ

ตอนนี้กำลังจะมีคอนเสิร์ตซ้อมอยู่สุดเหวี่ยงเลยทีเดียวนะคะ
เหนื่อยแค่ไหนใจเนี่ยก็ยังพวงอยู่
พวงกับเรื่องของน้องทั้งสิบสามคน
คือก่อนหน้านี้พี่ใหม่เองก็ยังไม่รู้เนาะว่าน้องเนี่ย
จะได้ออกมาหรือยังเจอน้องหรือเปล่า
เมื่อวานนี้เองค่ะเขาเปิดห้องซ้อมคอนเสิร์ต

เต้นไม่ออกไงเพราะว่าเป็นกังวลน้องอยู่นะฮะ
เพิ่งลงเพลงศรัทธานะคะลงในโซเชียลของตัวเอง
ใช่ค่ะแล้วพี่ใหม่เองก็บอกว่าเชื่อในความ
ร่วมมือร่วมใจของทุกคนนะคะ
ท้ายที่สุดน้องทั้งสิบสามคนก็ปลอดภัยค่ะ

แต่ก็ได้แต่แบบว่าถ้าเรารู้สึกแย่ไปด้วย

ก็คือต้องเชื่อในสิ่งดีต้องเชื่อในพลังบวก
แล้วเราก็ต้องเชื่อว่ามันจะต้องผ่านไปได้
ไม่ว่าน้องจะอยู่ณจุดไหนที่ใดนะคะ
ตอนนี้นะใหม่ก็ได้แต่ขอพรพระเจ้าให้คุ้มครองน้องนะคะ

แล้วก็ให้น้องด้วยและเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ

แล้วก็ปลื้มใจแทนชาวไทยทุกคนนะคะ

เพราะฉะนั้นหมายเชื่อว่าปฏิหารมีจริงทุกคนจะต้องรอด
ปฏิหารเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะพี่ใหม่

มาดูกันต่อที่คอนเสิร์ตใหญ่

กับคนที่มีบัตรด้วยค่ะจากห้องซ้อมเต้นมาให้ชม
นี่ขนาดคุณแม่บอกว่าคุณแม่เต้นไม่ค่อยออกนะ

จริงๆหรือเปล่าไปดูค่ะ

เฮ้ยวันเกิดเราครบรอบอายุสามสิบอะเนาะ
เราก็ ทำมันให้เต็มที่แซ่บที่สุด
ที่แบบว่าน่าจะแบบถูกใจแฟน
มีทั้งเศร้าสุขซึ้งเสียวอะไรก็ว่ากันไป
เสียวต้องมีค่ะเสียวต้องมีค่ะ

อยากจะจัดอะไรให้ทุกคนแบบแซ่บเสียวซีดซึ้งกัน